มีอีกหนึ่งจุดนะคะคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
อยู่ตรงหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพอีกเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าวันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีการปักหลักยาวแค่ไหน
จากแฮชแท็กนอนแคมป์ไม่นอนคุกนะคะ
ติดตามบรรยากาศพร้อมกันได้ตอนนี้เลยค่ะ
ที่บริเวณฟุตบาทด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพส่วน
อยู่ระหว่างการติดตั้งเวทีใหญ่ซึ่งจะเป็นเวทีถาวร
ที่จะปักหลักอยู่ด้านหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ซึ่งณตอนนี้แกนนำอยู่ระหว่างการพูดคุย
รวมถึงการปลาใสให้กับมวลชนที่อยู่พื้นที่นี้
ได้ฟังถึงกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันนี้
คุณผู้ชมครับกิจกรรมที่เกิดขึ้นวันนี้
มีสี่ถึงภาคีเครือข่ายด้วยกันนะครับ
คือหนึ่งกลุ่มคนคิดถึงเพื่อน

เครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี
และสี่นนทบุรีปลดแอบ
โดยทั้งหมดนั้นจัดกิจกรรมร่วมกันในนามขัง
กิจกรรมนอนแคมป์ไม่นอนคุก
ตุผลที่ต้องมีการจัดกิจกรรมในวันนี้ทั้งหมดนั้น
ต้องการที่จะให้มีการปล่อยตัว
ทั้งเก้าคนที่ยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำ
คือนายอานนท์นำพาถูกขังที่เรือนจำกลางเชียงใหม่
นายพระฤทธิวรักษ์นางสาวปรัสยา

นายจตุรพัฒน์บุญพัฒระรักษา

และนายสมยศพฤกษาเกษมศุกร์
ซึ่งนายจตุพัฒน์บุญพัฒนารักษานั้น
ล่าสุดสารอุทธรณ์กลางให้ประกันตัวแล้วนะครับ
แต่ไม่แน่ใจว่าจะถูกอายัดตัวในคดีอื่นหรือไม่
ส่วนนายอานนท์นำพานั้นตัดสินใจที่จะไม่ยื่นประกันตัว
โดยให้เหตุผลในโดยให้ผลนะครับว่า

หลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวจากเรือนจำกลาง
ซึ่งที่ผ่านมาธนายความบอกนะคะว่า
กระบวนการส่งตัวนายอานนท์ไปยังท้องที่

ไม่มีความแน่นอนและน่ากังวลที่จะถูกอุ้มหาย
คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากกิจกรรมที่จะกดดัน
ให้มีการปล่อยตัวทั้งเก้าแก่นนำแล้ว

เรียกร้องในวันนี้ก็คือต้องการที่จะให้
รวมถึงมีการร่างรัฐมนุนฉบับใหม่ที่มาจากประชาชน
ขณะนี้ทางแกนนำบอกนะคะว่ามีการปล่อยตัวนายไผ่ดาวดินแล้วเป็นที่เรียบร้อย
คุณผู้ชมครับภาพสดณขณะนี้ ทางกลุ่มแกนนำนั้นประกาศบนเวทีนะครับว่า
มีการปล่อยตัวในไผ่ดาวดินออกมาแล้วซึ่งประตูที่ในไผ่ออกมานั้น
เป็นประตูด้านข้างของเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
เดี๋ยวผมจะพา ภาพสดของนายไผ่ณตอนนี้นะครับ
ในไผ่นั้นอยู่ใน เสื้อสีดำและผมที่ถูก
ตัดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โดยในไผ่นั้นชูสามนิ้ว
เดินออกมาจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพบริเวณประตูด้านข้าง
ก่อนที่จะเดินออกมาทางประตูที่มีการจัดกิจกรรมขึ้นนะตรงนี้
โดยทางเจ้าหน้าที่นั้นวันนี้ไม่มีการอนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปด้านในนะครับ
ณขณะนี้มีการเข้าไปสวมกอดในไผ่ดาวดิน ที่จะ มีการขึ้นเวทีในช่วงเย็นของวันนี้ด้วยนะครับ
ภัยดาวดินเข้าไปอยู่ในเต็นต์ของกองอำนวยการที่มีการจัดตั้งขึ้นนะครับ
แต่ละคนก็ดีใจนะครับที่ในไผ่ได้รับการประกันตัว
แล้วก็มี การเข้ามาร่วมกิจกรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันนี้นะครับ
นี่คือภาพสดที่ทำให้ มีความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อย
เพราะว่านายไผ่นั้นได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้วจากเรือนจำพิเศษกรุง
นะครับทำให้ตอนนี้มีการ
เดี๋ยวเราจะถอยออกมาด้านด้านนอกสักเล็กน้อยนะครับ
ให้ในไผ่นั้นได้มีการออกมาพูดคุยกับมวลชนที่อยู่บริเวณนี้ นะครับ สื่อจะได้ถ่ายรูปชัดเจนทุกคนโอเคไหม อยากให้ไผ่ขึ้นนะบนไผ่ขึ้น โอเค

ไผ่นั้นขึ้นไปบนรถเครื่องขยายเสียง
และจะมีการพูดคุยกับบริเวณมวลชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเรารอดูว่าในไผ่นั้นจะมีการพูดอะไรกับมวลชนที่อยู่บริเวณนี้
ซึ่งบนพื้นที่นั้นมีทั้งกลุ่มภาคีเครือข่ายของจังหวัดนนทบุรีด้วยนะครับ
ไม่
มีอำนาจใด ในโลกหน้า ผู้ปกครองต่างมาแล้วสาบสูญ

ก็หลังจากได้รับการปล่อยตัวออกมาจากเรือนจำแล้วเนี่ยนะคะ
ไผ่ดาวดินก็มีการขึ้นรถขยายเสียงที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนำมารอไว้แล้วก็มีการร่ายกลอนนะคะ
ท่ามกลางผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณโดยรอบแล้วก็สื่อมวลชนเองก็ปักหลักรายงานสถานการณ์ด้วย
ค่ะคือจริงตอนแรกเนี่ยรายชื่อของไผ่ดาวดินเนี่ยอยู่ในรายชื่อของกลุ่มแกนนำที่ยังไม่ได้ถูกปล่อยตัวออกมา

ซึ่งก็มีรุ้งปนัสยานะคะนายทนายอานนท์นำพาก็ยังไม่ได้ออกมาไม้ระยองก็ยังไม่ได้ออกมา
หนึ่งนั้นตอนแรกมีไผ่ดาวดินด้วยแต่ว่าสี่โมงสี่สิบสี่นาทีเมื่อสักครู่นี้เลยที่คุณภูริพัฒน์รายงานสดอยู่
ไผ่คือได้รับการปล่อยตัวแล้วเดินออกมาจากเรือนจำกรุงเทพ

จังหวะเดินออกมาก็มีการทักทายกับกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็เนี่ยค่ะขึ้นมาที่รถขยายเสียงเลยแล้วก็ออกมาชูสามนิ้วนะคะเดินชูสามนิ้วออกมาเลยแหละ
แล้วก็เนี่ยมีการพูดคุยกันกับกลุ่มภาคีที่เขาเรียกว่าภาคีนิรนามที่มารวมกันทั้งหมด สี่ ภาคีด้วยกันณวันนี้นะคะ
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทิศทางในการรวมตัวกันวันนี้เนี่ยรู้แค่ว่าสี่โมงเย็น

เจอกันที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพแต่ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ถึงกี่โมงจะค้างไม่ค้างเพราะบอกเขานอนแคมป์ไม่นอนคุก

เลยไม่แน่ใจว่าจะอย่างไรกันต่อนะคะแล้วก็มีการส่งเสือส่งหมวกกันน็อกน้ำดงน้ำดื่มอะไรเนี่ยก็ไปที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพกันแล้วเหมือนกันนะคะ

แต่ก็แน่นอนแหละสำหรับข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุมก็คือต้องการให้ปล่อยเพื่อนเรา ก็คือให้ปล่อยแกนนำที่เหลืออยู่ที่ถูกควบคุมตัวนะคะ
ต้องติดตามด้วยเพราะว่ามีเต็นท์อำนวยการที่มาตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าเรือนจำพิเศษแล้วก็มีการเตรียมเต็นท์มีการเตรียมรถขยายเสียงจากเดิมเนี่ยนะคะ
การชุมนุมบริเวณพื้นที่ต่างๆจะไม่มีรถขยายเสียงเข้ามาอยู่ในพื้นที่ด้วยแต่วันนี้ตั้งข้อสังเกตว่ามีรถเข้ามานะคะ
และนี่ก็เป็นการออกมาปราศัยอยู่บนรถนี่คุณไผ่ดาวดินที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวมาท่ามกลางมวลชนต้องรอดูว่ามีเต็นท์อำนวยการอยู่บริเวณนั้นแล้วเนี่ย
จะมีการปักหลักค้างคืนหลังจากนี้ด้วยหรือเปล่าและจะมีมวลชนกลุ่มไหนเนี่ยเข้ามาสมทบอีกด้วยไหมนะคะ
นี่ผู้สื่อข่าวของเราก็ยังคงปักหลักอยู่ในจุด บริเวณนี้ด้วยนะคะที่เห็นอยู่นี้เป็นบริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อสักครู่นี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ก็รายงานอีกจุดหนึ่งรถราการจราจรก็ค่อนข้างที่จะชะลอตัวแล้วด้วยเหมือนกันหากใครจะผ่านไปบริเวณนั้นก็ให้วางแผนการเดินทางไว้ด้วยนี่ก็เป็นการ
ปราศัยบนรถขยายเสียงนะคะของไผ่ดาวดินหลังจากเมื่อสักครู่นี้ประมาณสี่โมงครึ่งหน่อยๆเนี่ยได้รับการปล่อยตัวออกมานะคะ ค่ะคุณผู้ชมสำหรับบทกลอนที่ไผ่ดาวดินพูดหลังจากที่เดินขึ้นเครื่องขยายรถขยายเสียงแล้วก็จับไมค์เนี่ยนะคะ
เป็นบทกวีของวิสาคันทัพหรือว่าฉายากวีศรีประชานะคะ ถ้าจำกันได้ก็คือเป็น
จังหวะที่ไผ่ดาวดินถูกจับวันที่สิบสามตุลาคมจำได้ไหมคะ

วันที่สามตุลาคมที่ภัยดาวดินอยู่บนรถขยายเสียงนั่นแหละ
แล้วก็มีตำรวจชุดควบคุมฝูงชนเข้าไปแล้วก็คือลากตัว
คืออุ้มหัวอุ้มท้ายลงมาจากรถขยายเสียงแล้วจับเข้ารถควบคุมฝูงชนเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยไผ่ดาวดินก็ตะโกนบทกวีนี้ออกมาอีกเช่นเดียวกันคุณผู้ชมไปหาอ่านกันได้นะคะ
ย้ำอีกครั้งผู้แต่งบทกวีก็คือ วิสาคันทัพหรือว่ากวีศรีประชานะคะ
ก็เนื้อหาก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งที่กลุ่มคณะราษฎรหกสามเรียกร้องนี่แหละ
ในฐานะของความเป็นประชาธิปไตยหรือว่าสิ่งที่ประชาชนอยากจะเรียกร้องในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ในเรื่องของการเมืองต่างนะคะ
แล้วก็ตอนนี้ดูเหมือนว่าเท่ากับว่าพอไผ่ดาวดินถูกปล่อยตัวออกมา

ใช่ ค่ะ หลังจาก ที่ก่อนหน้านี้ก็เหมือนจะลักษณะเป็นการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นมานะคะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือเหลือไผ่คนเดียวแล้วที่อยู่บนรถขยายเสียงนะคะ
เบื้องต้นเท่าที่ดูจากภาพสดนะตอนนี้ที่ผู้สื่อข่าวเราอยู่ในพื้นที่เนี่ย

ยังไม่เห็นเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน
ไม่ได้เห็นการตรึงกำลังไม่ได้เห็นพวกรั้วลวดหนามอะไรต่างนานา
ดูแล้วเนี่ยยังมีแค่กลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็ยังไม่ได้ลงไปปิดถนน

ท่าทีหลังจากนี้ด้วยนะคะว่าเมื่อแกนนำได้รับการปล่อยตัวออกมาแล้ว
ท่าทีหลังจากนี้จะมีการ รวมมวลชนอย่างไรหรือไม่เนี่ยนะคะ
ซึ่งทีมข่าวของเราก็จะยังคงเกาะติดสถานการณ์กันอยู่ด้วยนะคะ
นี่เป็นภาพสดๆร้อนๆเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะเป็นการขึ้นปราศัยทันที
หลังจากที่ได้รับการปล่อยตัวออกมา
ซึ่งถ้าจะดูถึงรายชื่อนะคุณผู้ชมสำหรับกลุ่มคนที่เป็นแกนนำแล้วก็ยังไม่ได้ถูกปล่อยตัวออกมาเนี่ยนะคะ
ถูกจับตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคมสถานะคือยังอยู่ที่เรือนจำที่เชียงใหม่
หรือว่าสพอีกนะคะก็เบื้องต้นเนี่ยแหละ
นายอานนท์ยังไม่ถูกปล่อยตัวรุ้งปนัสยายังไม่ถูกปล่อยตัว
ไม้ระยองยังไม่ถูกปล่อยตัวเพนกวินพริษก็ยังไม่ถูกปล่อยตัวนะคะ
ซึ่งแน่นอนผู้สื่อข่าวของเราก็เกาะติดรายงานสถานการณ์
คุณผู้ชมก็อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะทันทีที่มีเหตุการณ์
ก็จะรายงานกันเข้ามาให้ได้ติดตามกันทันทีค่ะ